มาดูข่าวนี้ที่มีคนโพสต์เตือนภัยในสังคม

และทุกคนแหละให้ระมัดระวังกันหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นย่านรัชดา
บิ๊กซีรัชดามีคนโดนเยอะแล้วแบบนี้
ผู้ชายคนหนึ่งเขาจะกำอะไรมาสักอย่างเนี่ย

แต่ข้างในเป็นของแหลม
แล้วก็คอยมาทิ่มแทงคนที่อยู่แถวนั้น
ผู้หญิงคนนี้เจอเหตุการณ์แล้วเลยเอามาโพสต์ในโลกโซเชียล

โดนแทงด้วยของแหลมไม่ทราบชนิด

มีคนโดนเยอะมากแล้ว

บางทีดิฉันก็ไปซื้อของเหมือนกันนะบิ๊กซีรัชดา

บิ๊กซีรัชดาเขามีขายของอยู่นี่ใช่ไหม
เขากลางเต็นต์ขายของด้วยข้างห้าง
ใช่ไหมเหมือนเป็นตลาดนัดแบบนี้

จากโพสต์เก่าเจอตัวแล้วค่ะ

วันนี้ที่เก่าเวลาเดิม

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้ตัดสินใจเดินตามไป
พบกับชายผู้ก่อเหตุที่แต่งตัวเหมือน
คนปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ
แต่ในมือของชายคนนี้กำผ้าไว้
โดยในผ้ามีของแหลมซุกซ่อนอยู่ข้างใน
แล้วก็ผู้ชายสะพายกระเป๋าเป้สีดำ
ทาเล็บเท้าสีส้มแดง

เจ้าของเฟซบุ๊กนำโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายภาพรูปลักษณ์ของชายคนนี้เอาไว้ได้
แล้วก็แชร์ลงในสังคมออนไลน์
จนมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากเลย
บางคนก็บอกโอ้โหกลัวจังเลย
โรคจิตหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วก็เตือนภัยให้ระวังกันด้วยนะครับ

ก็เคยโดนแทงด้วยของแหลมบริเวณนี้

เมื่อไปพบเห็นชายคนนี้ก็เลยจำได้
อยากจะโพสต์เตือนให้คนที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้
ระมัดระวังชายไม่ปกติไว้ด้วย
เรื่องต้นเจ้าของเฟซบุ๊คได้โทรไปแจ้งตำรวจแล้วนะครับ
แต่ว่าตำรวจไปไม่ทันขณะที่เธอโทรแจ้ง
ขณะที่เธอกำลังพบเห็นชายคนนี้เลยนะครับ

คนนี้ดิฉันเคยถูกเขาเอาใช้ของมีคมแทง
ใช่ตอนนี้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบระมัดระวังในพื้นที่แล้วนะ
เพราะว่าคนในระแวกนั้นเขาก็บอกว่า
เห็นผู้ชายคนนี้เดินไปเดินมาหลายครั้งหลายวันแล้ว
มากันเวลาเดิมทุกวัน
และมักจะเดินจากซอยนาทอง๓
บริเวณประตูหลังบิ๊กซีรัชดาเป็นประจำ

เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการหน่อยนะครับ
ถ้าจำเป็นต้องช่วยเหลือดูแลผู้ชายคนนี้
ก็ต้องนำส่งไปดูแลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะภาพก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ

คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเอาอะไรมาแทง
จะเป็นมีดเล็กเป็นตะใบหรือว่าอาจจะเป็นเข็ม
คือเขาไม่เห็นเพราะว่าเขาใช้ผ้าขนหนูพันเอาไว้